ค่ะ อามิ้นคะวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเรา ค่ะ
วันนี้ก็มางานเปิดตัวนะคะหัวเว่ยนะคะ
ก็รู้สึกโหดีใจมากเลยค่ะ ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของการถ่ายรูป
แต่ว่ามือถือจะดีไม่ได้ถ้าเราไม่มีเครือข่ายที่ดีในการสนับสนุนนะคะ
ตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
เออมินว่าหลักๆคงเป็นเรื่องของการถ่ายรูปเลยอะค่ะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ ชอบมากคือซูมได้ถึง ห้าสิบ เท่า
ที่มีแสงน้อยทำให้ถ่ายได้แบบว่าชัดเจนแล้วก็สวยมากๆเลย
ฝากหน่อยค่ะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอะไร
จะบอกว่าโทรอย่างอย่างที่บอกนะคะ โทรศัพท์เราจะไม่มีประสิทธิภาพที่เพียง

สุด มีเรื่องของน้องม่อนออกมาได้เห็นข่าวหรือยัง ล่าสุด

เห็น ได้มีโอกาสคุยกับน้องบ้างไหมคะหรือ ก็

เขาเล่าให้ฟังยังไงบ้าง เออเอาจริงๆ
แบบรายละเอียดเรื่องทั้งหมดเนี่ยมินไม่ได้ทราบ
ทราบอย่างแน่ชัดนะคะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงค่ะ
แอบงงไหมทำไมถึงต้องโยงมาแบบเออเป็นน้องเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะ

คือมิ้นท์เป็นคนที่ไม่อยากถามอะไรมาก
คือด้วยด้วยความที่มิ้นอยากให้เขาเติบโตในวงการ

แต่สุดท้ายแล้วสุดแต่ใจเขาจะไขว่คว้าให้ตัวเอง
คืออย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบอะไรที่แน่ชัด

ซึ่งเขาก็ได้บอกได้บอกได้เล่าว่าแบบเออโอเคพี่มิ้นมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
แต่ แบบเหมือน เรื่องราวเราฟังความฝั่งเดียวไม่ได้อะค่ะ
เราก็คงต้องฟังทั้งสองฝั่ง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมินก็ไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งสองฝั่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าถึงเวลาพูดตรงๆพอแอลกอฮอล์เข้าปากคนเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงดังไหม
ก็ไม่ได้แบบเข้าข้างน้องหรือว่าก็ไม่ได้ฟังความอีกฝ่ายดังนั้นก็คงต้องให้เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายดีกว่าค่ะ
แสดงว่าตัวม่อนตัวออกมายืนยันกับตัวมิ้นเองแล้วว่า
เขาก็ได้เล่าว่า คือ ได้ไป สถานที่บันเทิงแต่ว่า มินก็เคยเตือนเขาตลอดว่าแบบว่าทำอะไรต้องระมัดระวัง เพราะว่าเราอยู่ในสื่อ ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกวัยรุ่นอะคือถ้าไม่ได้ ให้เขาลองให้เขารู้ให้เขาเห็น สุดท้ายเขาต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่างข่าวออกมามันก็อาจจะมีผลกระทบกับชื่อเสียงน้องอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองบอกน้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ เตือนตลอด

เจอผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่
อย่างคุณพ่อคุณแม่มินอะสอนพูดจนปากเปียกปากแฉะ เด็กผู้ชายอะค่ะ ถ้าฟังเขาก็คงถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาทำตาม มันต้อง
ก็อีกเรื่องนึงแต่อย่างที่บอกก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ให้เรียนรู้รู้จักการแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง กลัวไหมมันจะส่งผลกระทบกับงานอะไรอย่างเงี้ยคือมิ้นมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ
คอขาดบาดตายหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้น

มันเกิดจากการหยอกล้อกันมากกว่า

แต่อย่างที่บอกไม่ได้ทราบรายละเอียด

เขามีติดต่อมาบ้างหรือเปล่าครับ อันนี้

ด้วยกรณีมันไม่ได้เกิดกับตัวน้องมิ้นเอง

เออม่อนก็ได้ห้ามแล้ว แต่ว่ามินก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ มันเกิดอะไร
คุณพ่อคุณแม่นี่ทราบเรื่องหรือยัง
ก็ทราบเพราะว่าตัวน้องเป็นคนบอกเองอะค่ะ

บอกว่าบอกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ โอเคนะ อินเสิร์ตนิดนึง